สวัสดีครับทุกคน

แล้วไม่ทำติด จะไม่มีแล้ว แล้วมองกล้อง ยกขึ้น อันนี้ชุดเท่าไหร่ เนี่ยที่ถือนี่
เท่าไหร่ สามร้อยสี่ร้อย สามร้อย พี่ก็ถ่าย สามร้อยแถมโค้กขวดหนึ่งเหรอ แล้วเนี่ย

แหละ เราอะทำไม่ถูก